ใกล้แล้วที่เราจะเตรียมอำลาลม

มาเนี่ย เช้าออก มาปุ๊บอุ้ยตกใจเลยมีลมแรงๆดูพัดแบบเย็นเชีย อากาศจะ เย็นเนาะ
และอากาศเย็นจริงต้องบอกว่าเพจพยากรอากาศของประเทศไทยเนี่ยนะคะ
เขามีการโพสต์ระบุเรื่องของสภาพอากาศในประเทศไทยของเรา
บอกว่าเตรียมจะโบกมือลาแบบชัดเจนแล้ว
ก็คือวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเมื่อวาน
อากาศมันเย็นมีลมแรงแรง พอวันที่ยี่สิบเจ็ด
คือมาตามนัดจริงตามที่เขาพยากรเอาไว้

ใช่แต่ ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์อุณหภูมิจะเริ่มอุ่นขึ้นมาเรื่อย
หลังจากนั้นค่ะวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ามีนาคม
อุ่นแบบชัดเจนลมที่มันมีอยู่เนี่ย

ใช้คำว่าอุ่น เริ่มอุ่นไปก่อนนะ
แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยต่ำที่สุดที่กรุงเทพจะกลับมาเนี่ย
อยู่ที่ยี่สิบหกองศา ขึ้นไปนะ

หลังจากนี้ต่ำกว่านี้จะไม่มีแล้ว
ชาวสวนทุเรียนกิจกรรมทางทะเล
ยังต้องระวังเรื่องของลมแรง
แล้วก็คลื่นวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์อยู่

เบาแล้วไม่มีแต่ฝนยังตกอยู่นี่
ใช่ฝนตกหน่อยก็ยังดี
เพราะว่าอุณหภูมิของเราเนี่ยโอเค
มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ฝุ่นไม่ไปไหนเลยนะ
พี่ถอนหายใจกันนางเฮือกใหญ่

เรื่องของอากาศพื้นที่ในประเทศไทยนะคะ

ดูดิ ยี่สิบห้าพื้นที่

ขุนเทียนกรุงเทพนะคะส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือตำบลบางพูด
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีส่วนภาคเหนืออันนี้เนี่ย
ก็ยังหนักอยู่เกินค่ามาตรฐาน ยี่สิบสอง พื้นที่ด้วยกัน
โดยเป็นพื้นที่สีแดงที่เรียกว่ากระทบต่อสุขภาพอยู่สองพื้นที่นะคะ
สองพื้นที่ก็จะมีตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ส่วนอีกที่หนึ่งค่ะสุโขทัยตำบลธานีอำเภอเมือง
ต่อเนื่องจริงจริงสำหรับที่นี่นะคะส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
เกินค่ามาตรฐานหนึ่งพื้นที่ก็คืออำเภอเมืองจังหวัดเลย
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนนี้ค่าฝุ่นอยู่ในเกณฑ์
มาตรฐานทุกพื้นที่นั่นเองค่ะ อืม
นั่นแหละก็ฝุ่นยังมาอยู่เต็มเหนียวอยู่เหมือนกัน
อาจจะมีแนวโน้มฝุ่นละอองเพิ่มขึ้นด้วย
เขาบอกสิบห้ามีนาเนี่ยถ้าไปเปิดปฏิทินมันจะเขียนวันทงชัย

เขาจะไปยุบสภาในวันทงชัยหรือเปล่า แต่นายกบอกเอ้า
ไม่ใช่สิบห้า ก็ไม่รู้เดี๋ยวถึงเวลาอาจจะใช่ก็ได้ ยังไม่ใช่ใช่ไหม

ไม่แต่สมมุติยี่สิบสี่มีนาคมที่คืออยู่ครบเทอม
แต่ถ้าสมมุติจะยุบก่อนยี่สิบสามก็ถือว่ายุบก่อน

นะแองจี้เธอทำผมสวยเชียวเนอะ

เออวันนี้วันนี้มีข้างหน้า

ก็เปิดเผยถึงนโยบายเพิ่มเงินสวัสดิการแห่งรัฐ

ต้องไปพิจารณาหรือเปล่าจะเอางบจากที่ไหนมา

คือพรรคของเขาเนี่ยแหละรวมไทยสร้างชาติเนี่ย

เราจำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ใช่ไหมฮะ

เป็น หนึ่งพัน บาทให้กับคนที่มีบัตร

นี่เป็นนโยบายของเขาพักเขาเดี๋ยวก่อนนะ

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะเอางบจากไหนมา

เพราะเม็ดเงินที่จะใช้เนี่ยสี่หมื่นกว่าล้านบาท

พร้อมย้ำว่านโยบายที่ออกมา

หลายคนก็กำลังอยากรู้เนี่ยแหละค่ะเพราะว่านโยบายต่างๆที่มาเนี่ย
จะมีการเพิ่มช่วงนี้หรือเปล่าก่อนยุบสภาไงพี่เดี๋ยวจะมีเลือกตั้งไง หลายคนก็เอ๊ะตั้งข้อสังเกต
เรื่องนี้เหมือนกัน เขาก็บอกว่าพักไหนแต่เออก็แล้วแต่แต่
ใช่นโยบายพักเขาแน่นอนเขาว่าอย่างนั้นผู้สื่อข่าวถาม
อีกว่านี่ตอนนี้นายกมีลงพื้นที่หาเสียง

ห้าเนี้ยมีลงพื้นที่จังหวัดพัทลุง เพราะว่าต้องยอมรับเขาบอกว่ากระแสทางภาค
เนี่ย เขารักลุงตู่ซึ่งลุงตู่เนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสจะกวาดสสภาคใต้มา

ว่าพลเอกประยุทธ์ตอบว่ากำลังเสนอแผง

เขาลงพื้นที่ในฐานะนายกรัฐมนตรี

หนึ่งของนายกรัฐมนตรีเพราะปกติเนี่ยนายกก็ไปทุกที่ทุกจังหวัดอยู่แล้ว
อืมไม่ได้ไปหาเสียงหาเสียงก็ไปแต่โคราชเนี่ยแหละ
ที่เพิ่งกลับมาเนี่ยส่วนที่ถูกโจมตีว่าเก้าอี้เวทีปราศัยแหม่โคราช
ทำไมโล่งเขาว่าทำไมโล่งว่างฝนตกหรือเปล่าแม่
นายกก็บอกแม่ ว่างตอนเย็นเพราะคนมันกลับบ้าน
บางส่วนก็มากันตั้งแต่บ่ายแล้วเข้ามากันเยอะแยะ
แต่บางทีเขาก็ต้องกลับบ้านไปหาข้าวหาปลาให้ลูกหลานเขากิน
พลเอกประยุทธ์ตอบคำถามเอาล่ะคนก็จับตามองว่า
พฤษภาเนี้ยเราได้เข้าครูหาเลือกตั้งกันแล้ว อืม
นายกจะยุบสภา สิบห้าหรือเปล่า เพราะมันมีกรณีไทม์ไลน์วันยุบสภาเนี่ย
หลุดออกมาเป็นวันที่สิบห้ามีนาเนี่ย อืม
เขาบอกเป็นความเห็นของใครใครพูดก็พูดไป
ส่วนจะเลยกรอบระยะเวลาหรือเปล่านั้นเดี๋ยวผมจัดการของผมเอง
แล้วก็จะเลยกลางเดือนมีนาไปหรือเปล่าขอไม่ตอบอืม
เขาไม่ตอบนะฮะส่วนไทม์ไลน์ของคุณวิศนุเนี่ย
ก็ให้ไปถามคุณวิษณุผู้สื่อข่าวจึงถามต่อว่า
จะถือเลิกถือชัยหรือเปล่าอย่างที่น้องบอก
สิบห้ามันคือวันธงชัย นั่นไงเห็นไหมอืม อืม
ฏิทินทุกอันก็เขียนหมดเลยวันทงชัย ถือไหมคะเลิก

เดี๋ยวเขาดูของเขาเองพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็บอกว่า
ทุกวันก็เป็นวันดีหมดแหละแค่ทำดีก็ดีทุกวัน อืมโอ้
ไม่กลัวหรอกยุบสภาจะเอาวันที่สะดวกที่สุด
เพราะฉะนั้นแกก็ไม่ได้ปฏิเสธ แต่แกก็ไม่ได้ตอบ ค่ะ
ยุบอยู่แล้วยุบก่อนอยู่แล้วแต่จะยุบวันไหน
จะสิบห้าหรือเปล่า เพราะคนเราไปคิดสิบห้า อืม
มันเป็นวันทงชัยไง บางทีแบบว่าต้องเลือกวันนิดนึง
เหมือนจะทำอะไรที่มันเป็นกิจการค้าขายแต่งเงินแต่งงานทุกอัน
ก็ต้องอย่างนี้ถูกไหมล่ะอืมแต่พรุ่งนี้ ตัวแดงมาอีกแล้วนะคะ
ราคาน้ำมันปรับเพิ่มขึ้นอีกแล้วค่ะกลุ่มของเบนซินแล้วก็แก๊สโซฮอลนะคะ
เพิ่มห้าสิบสตางค์ด้วยกันส่วนดีเซลตอนนี้ยังคงเท่าเดิม
หลายคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอแหละว่าเอ๊ะดีเซลเนี่ย
มันจะแบบลงกว่านี้อีกหรือเปล่าเพราะว่าคาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้มันขึ้นขึ้นขึ้นใช่ไหมคะ
ตอนนี้มันเริ่มมีแบบขยับลงมาบ้างแต่ว่าจะลงได้มากกว่านี้หรือเปล่า
อันนี้เราต้องติดตามกันต่อแต่พรุ่งนี้ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
น้ำมันขึ้นห้าสิบสตางค์ นี่แหละปั๊มน้ำมันแน่น อืม
คนแน่นแน่นอนปั๊มน้ำมันอะอีกเรื่องเดี๋ยวให้พี่หนุ่มมาเล่าวันนี้
เรื่องของ คือน้องต่อ อันนี้คือต้องบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังอันนี้เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังใช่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

ของผมอย่างมากก็สองคน เออแม่ของแม่เยอะเกินจริง คนตามแม่เยอะเกิน
ก็พาไปเที่ยวสักครั้งไปไว้ปีชงอะไรอย่างเงี้ย
คนในบริษัทเนี้ยเหรออ๋อทำไม
ทำให้รู้ว่าตัวเองก็ ภาระเยอะเหมือนกันเนาะ

โอเคนะครับไปครบทรงชาติกันครับตอนนี้
วันนี้คนทุกคนติดตามข่าวนี้กันหมดเลยเนอะ

ก่อนอันนี้มีเด็กคนหนึ่งนะครับ

หายออกจากบ้านไปตอนเช้านะครับ
แล้วก็ทางคุณแม่ของเด็กเองเนี่ย

หลังจากนั้นทุกคนเองเนี่ยก็พยายามช่วยกันตามหาว่า
เด็กคนนี้ไปอยู่ไหนกันแน่นะครับ

ตัวผู้เป็นแม่เองได้มีการ
เหมือนกับกึ่งรับสารภาพนะครับ

ภาพนี้อย่าไม่ไม่ภาพนี้มันเห็นไง

นั่นน่ะ อ่า นะ
ก็คือตัวแม่ของเด็กเองเนี่ยก็รับสารภาพนะครับ
บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่อุ้มเด็ก
แล้วก็เด็กเนี่ยร้องไห้งอแง
แล้วก็มีการเขย่าตัวทำให้เด็กเองเนี่ย
ตกสู่พื้นแล้วก็แน่นิ่งไป

พอรู้ตัวอีกทีก็เห็นว่าเด็กเนี่ยน่าจะเสียชีวิตแล้ว

ซึ่งคลองเนี่ยก็กำลังจะเชื่อมต่อ

ตรงจุดนี้นะทางฝั่งซ้ายมือด้านบน

เนี่ยนะครับเขาบอกว่าไปโยนทิ้งตรงนี้

ก็พยายามที่เป็นปฏิบัติการในการค้นหา

ปรากฏว่าไปหาเท่าไหร่เนี่ยก็ยังหาไม่เจอ

โอกาสที่เด็กจะออกจากตรงคลองตรงเนี้ย

ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าลองดู

จากคลองเห็นไหมที่มีสะพาน อะจาก

เห็นไหมฮะข้างล่างมีสีเขียวกันกันคลอง

คืออันนี้เป็นผักตบคือเป็นพวก

จริงเนี่ยมันไม่มีช่องเลยนะมันปิด

ถ้าเด็กถูกโยนจากข้างในอะ ทางกู้ภัยแล้วก็ทางคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาบอกเลยว่าเด็กไม่มีทางที่จะออกมาจาก น้ำทางนั้นได้เลย
ก็จะอยู่ในบริเวณเนี้ย ก็ต้องอยู่ในคลองตรงนั้น นะฮะทีนี้เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่า

ด้านบนหรือเปล่าที่ติดกับแม่น้ำหรือเปล่า

ของของทางน้องคนนี้เขาอยู่ทางฝั่ง

มาโยนตรงนั้นหรือเปล่าเขาก็ลงไปดู

ก็ไม่เจอเออผมก็ถามบอก

อาจจะย่อยสลายหรือเปล่ามันยี่สิบสองวันแล้ว

เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้มันจะย่อย

ถ้าไม่ได้ลอยไปกับน้ำนะยังไงต้องเจอ
เพราะว่าขนาดเขาดำลงไปเนี่ย

ในการที่จะย้อนทวนน้ำ

ไปด้านบน อีกจุดหนึ่งจุดนี้ที่เขาบอกว่าเขาเขาเขาเขาเขามาวางเด็กไว้

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังหาไม่เจอ

ตกลงคือทางฝั่งของแม่ของเด็กเนี่ย

ด้านบนเห็นไหมฮะเป็นแม่น้ำด้านบนนู่นเลยเห็นไหมเป็นแม่น้ำ
เสร็จแล้วลงคลองเล็กของเราที่เราเห็นอยู่เนี่ยตรงที่รถจอดข้างล่างคือสะพาน
ใต้สะพานมันก็จะเป็นน้ำไหลไปทางนู้นอีก
ส่วนอันนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นเป็นคลองที่มันจะมุ่งไปสู่ตัวแม่น้ำ
แล้วมีสวะ กั้นอยู่ไอ้ที่แหว่งไปตรงนั้นน่ะคือเขาขุดออก
ที่จริงมันจะต้องปิดกั้นไว้ เลย ปิด หมดยังไงเขาบอกว่าตัวกู้ภัยเองเนี่ย
ดำน้ำลงไปมีงูเหลือมตัวหนึ่ง ไหว้เพื่อจะมุดกรออกไป
พอไปชนกรนี่ยังต้องไหว้กลับเลยคือแทรกออกไปไม่ได้
ขนาดงูเหลือมตัวใหญ่ เออยังยังเข้ายังตัวตัวไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็เข้าไปไม่ได้อะ
คือติดกรเนี้ยก็คือต้องต้องไหว้ทวนกลับ ตัวเขาเองก็พยายามแบบจะออกไปก็ไม่ได้
ก็เลยต้องใช้แมคโครเนี่ยมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ในช่วงแปดวันแรกนะฮะแปดวันแรกก็คือ ก็คือหาไม่เจอ
แล้วก็หลังจากแปดวันก็ได้มีการมาเอาสวะเอาพวกกอขึ้นไปส่วนหนึ่งนะฮะ
แต่เขายังเชื่อว่าก็ยังไปไม่ได้อีกอืมเพราะด้านล่างมันเป็นเหมือนกับไผ่
ที่มันเสียบเสียบเสียบคาอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือเขาบอกว่ามันเป็นไปได้ยากมาก
ยกเว้นอย่างเดียวคือ เด็กนะฮะต้องไปถูกโยนบริเวณแม่น้ำด้านบนนู้นเลย คือแม่น้ำท่า
กับสองเด็กถ้ายังไม่เสียชีวิตแล้วมาวางทิ้งไว้ที่ตลิ่ง
เด็กแปดเดือนอาจจะรู้สึกขึ้นมาแล้วก็อาจจะคาน
แก๊กไปแล้วไปตกทางแม่น้ำทางฝั่งนู้นเอง หรือเปล่า
ทีนี้ก็มีการตั้งสมมติฐานอีกว่าแล้วถ้าเอาเด็กโยนลงไปในแม่น้ำล่ะ
เขาบอกถ้าโยนไปอะตอนนี้คือเขาลอกแล้วนะ
จริงตอนแรกน่ะมันมีไอ้สวะไอ้กอสวะเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ถ้าโยนไปเด็กก็ต้องไปติดกับสวะอยู่ตรงนั้น
คือ เขาบอกมันเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นเนี่ย
เขาบอกว่าน่าจะมีการไปตรวจสอบที่จุดอื่นเพิ่มด้วย
คือยังไม่เชื่อยังไม่ปักใจว่าเด็กอยู่ตรงนี้

ก็ระบุถึงความคืบหน้าของคดีด้วยนะบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยจากการรับสารภาพของแม่เด็กเนี่ย
ก็ยอมรับบอกว่าได้มีการนำลูกชายวัยแปดเดือนเนี่ยไปทิ้งแม่น้ำแล้วนะฮะ
หลังจากที่อ้างว่าน้องนั้นร้องไห้แล้วคุณแม่เนี่ยอุ้มแล้วก็ตกลงพื้น

พอเด็กนิ่งไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนแบบว่า
เอาเอาเอาลูกชายวัยแปดเดือนเนี่ยไปทิ้งน้ำ นะฮะ
แล้วก็บอกว่าคือตัวเองเนี่ยก็คือเหมือนแบบตกใจ
ไม่รู้จะทำอะไรทำอะไรไม่ถูกประมาณแบบนั้นนะครับ
จากคำรับสารภาพของผู้เป็นแม่เนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะ
ที่บิ๊กโจ๊กเขาบอกได้นี่เปิดภาพคอไปด้วยก็ได้นะไม่

อีกทั้งผลของเครื่องจับเท็จเนี่ยก็ออกมาอย่างเป็นทางการอยู่แล้วนะฮะ
บอกว่าแม่เนี่ยให้การเท็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ซึ่งสอดคล้องกับ ผลของโรงพยาบาลตำรวจที่ประเมินอาการ
แล้วก็พบว่าแม่เนี่ยไม่ได้มีอาการป่วยทางจิตแต่อย่างใดนะครับ
ทำให้เจ้าตัวเนี่ยจนแต้มนะครับ
หลังจากตำรวจเนี่ยพยายามไล่ข้อมูลทั้งหมดแล้ว

แล้วก็ช่วงเวลาที่เจ้าตัวหายไปก็คือประมาณสักตีสามถึงตีห้า นะฮะ
ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่กระบวนการเดียวก็คือค้นหาร่างของน้อง
เนี่ยนะครับ ด้านพันตำรวจเอกพนุทัศน์เหลืองสัจกุลนะครับ
ท่านก็เป็นผู้กับการอยู่ที่ผู้กับการผู้กับสืบผู้กับสืบสอบสวนนะฮะ

พร้อมกับทางชุดปฏิบัติการทางน้ำ

ไปค้นหานะครับลงในน้ำเนี่ยแหละฮะ
หลังจากช่วงเช้าเนี่ยเอารถแบ็คโฮลเนี่ยนะฮะ
เศษกิ่งไม้ต่างๆนานาริมคลองเนี่ยเอาขึ้นมาหมดเลยนะ ก็ยังไม่เจอ เนี่ยนะฮะ อืม เนี่ยเขาเอาขึ้นมาอย่างเงี้ย โอ้อ๋อนี่ไงต้องใช้ตักจริงๆด้วยมันต้องใช้รถตักจริงๆเห็นไหมนะเนี่ย อ๋อมันเป็นเหมือน ลากลากแบบว่า ไปยากเลยนะใช่คือมันมันขวางทาง น้ำเลยแหละ ดู ดิขนาดใช้รถตักยังแบบ อ่าเนี่ยอย่างเงี้ย

อืม เนี่ยฮะ ยากดูสิ คือทางฝั่งของ มูลนิธิวินวิน ที่เขาเข้าไปช่วยดูแลเรื่องนี้เนี่ย
เขาบอกว่าตัวแม่น้องวัยแปดเดือนเนี่ย ก็คือยอมเปิดปากว่ามันเกิดความจริงอะไรขึ้นมานะครับ
เบื้องต้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเกิดจากความที่แม่บอกว่าแม่ไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุ
ในช่วงแรกเนี่ยแม่ก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจเพราะว่ากลัวว่าถ้าเบิกบอกไปเนี่ยนะจะถูกทำร้าย
แต่พอมารู้ข้อมูลในด้านมืดของแม่ก็รู้สึกว่าเป็นคนที่น่าสงสารคนหนึ่งเลยทีเดียว
ทำให้ทางฝั่งของวินวินเนี่ยมูลที่วินวินเนี่ยเขารู้สึกว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
ก็คือหมายถึงตัวแม่ อันนี้เป็นเสียงที่เขาได้มีโอกาสพูดกับทางคุณออย นะ เรามีเสียงไหมคะ
ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวของทางพี่ยุทธคุณสรยุทธ์ลองฟังดู

แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงอะอย่าอย่าเพิ่งมาถามแบบ ข้อมูลแบบลึก
คือหนูยังไม่พร้อมที่ว่าจะให้ ให้รายละเอียดมากกว่านี้ค่ะถ้าเกิด แบบรายละเอียดเยอะๆกว่านี้ก็

หมอหนึ่งเนี่ยก็ก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสได้เห็นเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเพราะมีคนไปบอก
หมอหนึ่งแกก็มาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยแกก็ไปแสดงตัวว่าแกเนี่ยเป็นหมอดูนะ
แล้วปรากฏว่าตัวผู้เป็นแม่เนี่ยชอบดูหมอ
ทางหมอหนึ่งเนี่ยก็เลยใช้กุศโลบายในการที่แบบใช้จิตวิญญาณในการเข้าไปพูดคุยด้วย
นะว่าเออนู่นนี่นั่นแม่ลองเปิดไพ่ไหมแม่เขาอยากเปิดไพ่แม่ก็เลยเปิดไพ่ขึ้นมาบอกเนี่ย
อยากจะเจอน้องยังคิดถึงน้องจะได้โหสีกรรมกันไป โหสิกรรมกันไปใจยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเอาผ้าอ้อมไอ้ผ้าของน้องที่ใช้อยู่เนี่ยเอาไปลอยน้ำนะ เดี๋ยวผ้าอ้อมอยู่ตรงไหนเนี่ย
แต่ว่าพอตอนหลังเข้ามาพูดคุยด้วยก็ปรากฏว่าแม่ก็เชื่อใจหมอหนึ่งคนนี้แหละ
แล้วก็เชื่อใจทางฝั่งคุณคุณคุณวิพาดาเมื่อกี้ก็คือทางคุณออย
นะฮะพอหลังจากที่มีการพูดคุยกับทางคุณหนึ่ง

บีบมือเลยว่าใช่ก็บีบมือแรงๆอ่าอะไรอย่างเงี้ยพอถึง
พอหนึ่งถามปุ๊บว่าใช่ไหมเขาก็บีบมือว่าใช่อะไรอย่างเงี้ย
หมายถึงแม่เขาก็บีบมือเขาก็เลยรู้สึกว่าเออเขาก็คงจะแบบ
ลิงก์กันได้ก็เลยบอกว่าเออมีอะไรก็พูดมา
สุดท้ายแม่ก็เลยวาดรูปเป็นรูปหนึ่งขึ้นมานะฮะ
เป็นรูปเหมือนกับเอ่อเห็นสะพานแล้วก็จะมีกองผักตบ
อะไรอย่างนี้มี จุดที่เหมือนกับจุดที่เอาเด็กไปไปไว้ตรงนั้น
เขาเป็นวาดเป็นรูปขึ้นมาเลยหนึ่งรูป อะไรอย่างเงี้ย
คือตัวเด็กนะตัวแม่วาด

ใช่แล้วหลังจากนั้นเขาถึงได้มีโอกาสมาพูดกับทางคุณออยวิภาดา
เพราะตอนแรกเขาขอคุยกับคุณหนึ่งเนี่ยแค่คนเดียว
ใช่แต่ละขอคุยหนึ่งคนนี้เพราะว่าเขาไว้ใจไง เออนั่นแหละ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือเรื่องนี้ก็คือในมุมคุณหนึ่งเองอะก็ต้อง
เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้ไปเน้นเรื่องของพิธีกรรม
พิธีกรรมที่เขาไปทำเนี่ยคือมันก็เป็นกุศโลบายของเขา
ที่เขาจะแบบเอามาพูดอะไรต่างนาเพื่อให้แม่รู้สึกเออแบบสบายใจคลาย
กังวลอะไรอย่างเงี้ยอืม นั่นแหละ ก็เลย
ปฏิบัติการตามหาน้องกันต่อ
แต่คนก็ติดตามข่าวนี้กันเยอะ แต่โอเคละได้บทสรุปเร็วดี
วันก็ไม่เร็วนะนานเหมือนกันนะยี่สิบสองวัน
แม่จะยอมเปิดแต่ตำรวจน่าจะรู้มาตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้วกันชัย
คือใช้คำว่าตำรวจสงสัยตั้งแต่แรก ตำรวจ สงสัยตั้งแต่แรกแต่ก็ต้องแบบ
พยานหลักฐานทั้งหมดให้มันแน่นอนและครอบคลุมที่สุดก่อนเนอะ

ใช่แต่ว่าตอนนั้นบิ๊กโจ๊กไม่ได้บอกนี่ว่าคนไหนมีพิรุธ
ระหว่าง ตัวพ่อกับแม่ตอน นั้น ถูกแต่ แต่เขาพูดมาเสมอว่าแม่น่ะต้องรู้ว่าลูกอยู่ไหน
แล้วสักพักบิ๊กโจ๊กก็ออกมาพูดว่าแม่เนี่ยรู้
แต่ต้องรอให้แม่ออกมาพูดตอนนี้แม่ออกมาพูดแล้ว นะ
อีกกรณีหนึ่งโอ้โหเรื่องของเว็บพนันออนไลน์ ไม่จบ
ต้องบอกว่ามีชื่อออกมาแบบตัวย่อกันมากมายทีเดียว
แม้กระทั่งคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เองก็มีการออกมาบอก
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันมีอยู่มากกว่าหนึ่งร้อยลายชื่อเลยทีเดียว
ซึ่งเป็นทั้งแบบพลตำรวจเอกไปจนถึงร้อยตำรวจโท
หก รายชื่อเขาเอาไปเรียบร้อยนะคือตั้งใจเลยบอกว่าจะเอาไปติด
เนื่องจากว่ามันไม่เหมาะสมเพราะจริงคุณอัจฉริยะเนี่ยจะเอารายชื่อ
รวมไปถึงแบบว่าเขียนหมดเลยนะทั้งชื่อ
นามสกุลยศอะไรทำอะไรบ้างไปติด

ซึ่งต้องบอกว่าเครือข่ายเว็บพนันในประเทศไทยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
คุณอัจฉริยะบอกว่ามีพลตำรวจเอกเป็นผู้ดูแล
จากนั้นเนี่ยก็จะมีลูกน้องระดับพลตำรวจโทหลายคนนะคะคอยรับช่วงต่อ
ทั้งดูแลกลุ่มทุนจีนสีเทานะคะสารวัตรสัว
รวมถึงตระกูลสี่บอที่เรามีข่าวกันมาตลอด
ทำให้ตำรวจ สอบสวนกลางไม่สามารถดำเนินคดีกับกลุ่มคนเหล่านี้ได้
เพราะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อนายตำรวจอีก สองร้อยถึงสามร้อย นาย
ถ้าเกิดมีการจับกลุ่มสารวัสสัว
นอกจากนี้คุณอัจฉริยะยังมีการนำหลักฐานนะคะไม่ว่าจะเป็น
เอกสารเส้นทางการเงินเอกสารการจดทะเบียนนิติบุคคลของสโมสรฟุตบอล

อ้างว่าใช้เป็นแหล่งฟอกเงินนะคะ
รวมไปถึงมีภาพถ่ายบุคคลที่เกี่ยวข้องในธุรกิจเว็บพนันที่แบบ

เอามายืนยันค่ะบอกว่าในสโมสรฟุตบอลเนี่ย
มีตำรวจหลายนาย
แล้วก็เจ้าของเว็บพนันเป็นคณะกรรมการบริษัท
แล้วก็มีเส้นทางการเงินนะคะไปยังเครือข่ายที่เป็นนายตำรวจ
ตามรายชื่อทั้งหมดสิบหกรายชื่อที่คุณอัจฉริยะออกมาวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ทีนี้สำหรับเส้นทางการเงินต้องบอกว่า
ไปถึงตำรวจระดับสูงคนละไม่ต่ำกว่าพันล้านบาทเลยทีเดียว
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยมีการนำหลักฐานทั้งหมด
ไปแจ้งความเอาไว้นะคะที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
รวม สิบเจ็ด เว็บไซต์ เงินหมุนเวียนเนี่ยค่ะกว่าแสนล้านบาท
โดยตอนนี้ตำรวจเขาอยู่ระหว่างการสืบสวนอยู่สองคดีด้วยกัน
ก็คือคดีของแฟนดาราสาวชื่อดัง
แล้วก็คดีของลูกชายอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง

ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนอยู่สองคดีนี้ด้วยกันนะคะ
ซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยก็มีรายงานข่าวบอกว่าที่สารอาญา
มีการออกหมายจับนายกิติพงศ์ขจรบุญถาวรหรือว่าบิ๊กเดมอน
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีเฉพาะตัวเบนส์ก่อนถูกไหมคะตอนนี้มีบิ๊กเดมอน
แล้วก็มีนายวัลลบกาญจนปภากุลนางสาวภูลดาลือชาธรรม
นายนัฐกรแขกเมฆนางสาวสิริรักษ์เอี่ยมใหญ่
นายสมสิทธิ์ถนอมวัดแล้วก็นางสาวธนัตถาแสนสุข
ตามหมายจับในฐานความผิดร่วมกันเป็นผู้จัดให้มีการเล่น
หรือทำอุบายล่อช่วยประกาศการโฆษณา
หรือว่าชักชวนโดยตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้ามาเล่น
หรือเข้าพนันโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือร่วมกันฟอกเงินด้วย
ซึ่งชุดสืบสวนได้ยื่นหลักฐานการสืบสวน
พบว่าทั้งเจ็ดคนเนี่ยค่ะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์มาเก๊าแปด
โดยในรายของนายนัฐกรแขกเมฆเนี่ย
คนนี้เขาทำหน้าที่ดูแลเต็นท์รถหรูอู่รถหรูให้กับเบนซ์เดมอน
เช่นเดียวกับก็พบว่านางสาวภูรดาลือชาธรรมอีกคนเนี่ย
คนนี้เคยผ่านเวทีประกวดไอดอลชื่อดังมาด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นแฟนของในบิ๊กด้วย
แต่วันนี้ล่าสุดคนพูดถึงสามีของหยาด
จนก่อนที่เราเข้ารายการเนี่ยนะฮะ อ่า
ก็คือคุณหยาดเขาได้ออกมาพูดอย่างชัดเจนแล้ว
ว่า สามีเขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้อง

พอดีช่วงที่ผ่านมาคุณชูวิทย์เขาก็มีการออกมาบอกอะเนาะ
แล้วก็ค่อนข้างแบบว่าบอกละเอียดมาก
สำหรับตัวย่ออักษรต่างของดาราสาว
ชื่อนี้ชื่อนั้นชื่อนี้มันก็ไปตกที่คุณหยาดถูกไหม
แล้วก็คุณหยาดทิพย์ก็มีการออกมาพูด

เขาบอกว่ายังไม่สะดวกพาลูกไปเรียนออกไปข้างนอกใช่ไหมที่โทร

เนี่ยแล้วตอนนี้คุณหยาดก็ออกมาบอก

ก็เอาง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแองจี้โทรหาข้อมูลของหยาดมาเขาบอกมาแล้ว

ซึ่งวันนี้เพจดังเนี่ยเขาแฉสี่ดาราสาว
ภรรยาน้อยผู้กองหมื่นล้าน

กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงเยอะเหลือเกินนะฮะ
เขาโพสต์ข้อความเลยว่าอาชญากรออนไลน์

เรื่องใต้เตียงของนายตำรวจหมื่นล้าน
หรือผู้กองลอลิง

พวกอาชญากรส่วนมากเนี่ยเมื่อ
มีเงินแล้วก็มักจะมั่วสุมยาเสพติด

ต่อให้อาชญากรรายนั้นจะขี้เลเดขนาดไหนเนี่ยนะ

มียาเสพติดไม่อั้น

ผู้หญิงที่อยากไปหาก็ต้องเป็นนางฟ้า

ตำรวจหมื่นล้านราชาเว็บพนันเบอร์หนึ่ง

ไม่ต่างจากอาชญากรรายอื่นๆนะฮะ

แล้วก็เป็นหัวหัวแก้วหัวแหวนอะ
มาเป็นหัวแก้วหัวแหวนของร้อยตำรวจโทนายหนึ่ง ผู้ยิ่งใหญ่จากบ่อนลอยฟ้าใครๆก็รู้ว่า ผู้กองรอริง ค่ะ

แล้วก็ มีภรรยา
เป็นดาราอีกสี่คน

เว็บ ดูแลกิจการ

ถึงมีแฟนออกนอกออกออกหน้าออกตาอยู่แล้ว

แล้วก็ทำเว็บพนันกับผู้กองลอลิงมาหลายปี

แล้วกลัวคนแรกจะรู้ว่าเป็นเมียน้อย

คุยผ่านมือขวาของ

นะฮะ ปลเบอร์สองเนี่ย

ซึ่งผู้กองรอลิงเป็นคนลงทุนให้

ทำหน้าที่ดูแลค่ายเพลง

เพื่อนผู้กองรอลิงเนี่ยสองคน

จะเป็นนักร้องนักเต้น

ผู้กองรอลิงเนี่ยลงทุนให้ทำร้านเหล้า

ผู้กองลอลิงรักมาก

เพราะผู้กองรอลิงแล้วก็สารวัตรสัวเนี่ย
ประเทศแบบถาวรกันอยู่แล้วซึ่งคนสุดท้ายเนี่ยเป็นผู้หญิง
คนเดียวที่อยู่ในแผนของผู้กองรอลิงนั่นหมายความว่าเป็น
นางฟ้าปีกมารลายอื่นที่อยู่รอบตัวปีศาจเนี่ยอาจจะถูก
ปีศาจสลัดทิ้ง ฉะนั้นกำหมัดแน่นๆแล้วกรี๊ดมันออกมา อืม
โอ้โห แล้วเป็นดาราหมดเลยด้วยเหรอ เขาว่าเป็นดาราหมด
เลยอะ เดี๋ยวก็ค่อยมีชื่อออกมากันเรื่อยเลยตอน
เดี๋ยวเราไปติดตามรู้สึกคุณหยาดเขาออกมาแถลงแล้วว่า
คืออะไรยังไงนะฮะ อืม พักสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมา

ดินสอเขียนคิ้วมิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยมคิ้วของเราเราเลือกเอง
ไปดูตัวตึงท่าวุ้งนะฮะตำนานเวฟเขียวลพบุรีครับ

ข่าวสองครับเขาเผยคลิปนี้มานะฮะเป็นชายคนหนึ่งครับสวม
กางเกงตัวเดียว นี่เห็นไหมล่ะ ขี่เว็บเขียวเนี่ยนะแล้วนอน
ขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับ ระบุบอกว่าตัวตึงท่าวุ้งหนุ่ม
มาเซอร์ขวัญใจโรงพักลักเต็มคาราเบล ตำนานเว็บเขียว
ลพบุรีตำรวจบอกใบสั่งหมดเพราะมันนี่แหละ นี่นะฮะ เข้า
ออกโรงพักบ่อยจนเหมือนญาติสารวัตรจราจรอีกคนนึง เนี่ย
ว่างั้นนะ อ่านี่เห็นไหมล่ะ ตำรวจถึงก็บ่นอะ แต่สุดเนาะ
ต่อมาครับเรื่องนี้พันตำรวจเอกปรารถนาแผ่นผาท่านก็เป็น
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีนะครับได้มีการ
สั่งการให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภท่าวุ้งตรวจสอบ
ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จริงหรือเปล่าพร้อม
กับมีการสั่งการนะครับให้ติดตามหาตัวชายคนนี้เนี่ยมา
ดำเนินคดีให้โดยเร็วที่สุด ล่าสุดนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สืบสวนสอบสวนสามารถติดตามตัวจนสามารถจับกลุ่มตัว
นายสมชายเทพพนม นี่ สมชายเทพพนมมีตาลพงศ์
ทำไมชื่อยาวจังวะ นายสมชายเทพพนมมีตาลพงศ์ อายุ
สามสิบเจ็ดปีไปจับได้ที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะที่อำเภอ
พรมบุรีนะครับที่สิงห์บุรีพร้อมกับของกลางนะฮะก็คือ
เว็บเขียว อ่ามอเตอร์ไซค์ เวฟไง เวฟเขียว นะฮะคือดัดแปลงสภาพไม่คือ เว็บ เขียว มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ เขา
ติดแผ่นป้ายทะเบียนคือคันที่เขาขับเนี่ยแหละนี่คันนี้
ฮะเนี่ยครับ รวมถึงไม่ได้เจอแค่เว็บเขียว เวฟเขียว
อย่างเดียวนะฮะไปเจอยาบ้าอีกสองเม็ด อ่า ของแถม
ก็เลยนำตัวเนี่ยส่งตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
ที่โรงพยาบาลท่าวุ้งผลการตรวจยืนยันนะ
ตรวจเลือดแล้วยืนยันนะครับว่าไปพบสารเมดแอมเฟตามีน
เจือปนอยู่ในปัสสาวะด้วยนะครับ นี่นี่ ดูดูดูดูนี่
นี่โชว์ให้ดูซะหน่อยโชว์ให้ดูซะหน่อยอืมมันง่วงอะ
มันก็ต้องนอนขี่แบบนี้ จากการสอบถามนายสมชัยเทพนม
เปิดเผยแบบนี้บอกว่าตนเองมีอาชีพรับจ้างทั่วไปเนี่ย
วันดังกล่าวเนี่ยได้นำรถออกมาทดสอบและลองความ
เร็วเนื่องจากแต่งรถมาใหม่ ไม่คิดว่าจะมีคนถ่ายคลิปแล้วก็
นำไปลงยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีและมันอันตรายพร้อม
ขอโทษสังคมที่ตนเองนั้นทำอะไรไปด้วยการแบบนี้
เบื้องต้นนะครับทางตำรวจเองก็แจ้งข้อกล่าวหาขับรถ
โดยประมาทหวาดเสียวเสพสารเสพติดดัดแปลงสภาพรถนะครับ
ลองฟังเขาดูหน่อยไหม มีไหมไม่มีนะเนี่ย ดูสิ ขอดูคลิป
กันดีกว่าคุณหนุ่มนี่ อ่านี่นี่นี่นี่นี่เห็นไหมล่ะ
ตัวตึงเหรอเธอโอ้นั่นนั่นนั่น เนี่ยแล้วแล้วคนแล้วคนคนขับรถก็

นี่พอตำรวจรวบตัวจับไปเรียบร้อยแล้วมีการออกมาบอกว่า
เด็กอย่าไปเรียนแบบนะหรือว่าดูอันนี้แล้วอันตรายอย่าไปเรียนแบบเขานะ
เขาออกมาพูดแบบนั้นด้วย เขาบอกนะแต่ที่แน่เนี่ย
อีซ้อเขาบอกเลยบอกว่า ตำรวจเนี่ย คือเหนื่อยเพราะมัน
ใบสั่งหมด ดู ใบสั่งหมดเพราะมันว่างั้น อืม อย่างนี้
ยาบ้าสองเม็ด สุด พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะฮะวันนี้ถ้า อืม
ใครมีญาติพี่น้องที่หลบหนีเข้าไปทำงานที่ประเทศเกาหลี
เนี่ยบอกเถอะเพราะว่าหลังจากนี้ปุ๊บถ้าคุณไม่มาลงทะเบียน
ถ้าคุณไม่มาแจ้งอย่างแรกเลยโดนปรับเนี่ยสามสิบล้าน
วอนนะ เขาปรับจริงนะแล้วก็ไม่สามารถเดินทางกลับไปประเทศ
เกาหลีได้อีกแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ รองโฆษก
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเปิดเผยเลยว่าตามที่
ปรากฏกรณีแรงงานจากประเทศไทยของเราเนี่ยลักลอบไปทำงาน
ต่างประเทศอย่างผิดกฎหมายต้องยอมรับจำนวนมากเลยล่ะ โดย
เฉพาะการเดินทางไปลักษณะกรุ๊ปทัวร์ กรุ๊ปทัวร์ที่ไหน ค่ะ
เกาหลีญี่ปุ่น กรุ๊ปทัวร์ไปเที่ยวเกาหลีแล้วก็โดดร่ม
หายไป แล้วก็หายไปจากกรุ๊ปทัวร์เนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะ
มากเลย วันนี้ รัฐบาลขอย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าขอ
ให้ผู้ที่ประสงค์จะไปทำงานต่างประเทศทุกคนเนี่ยอย่าง
แรกเนี่ย ขอให้ไปติดต่อที่กรมแรงงานเขาจะมีของเขา
อยู่ อย่าไปโดนหลอกด้วยเขาว่าอย่างนั้นนะฮะให้ไปอย่างถูก
กฎหมายเพื่อให้คุณเนี่ยมีหลักประกันไม่ถูกนายจ้างเนี่ย
เอารัฐเอาเปรียบแล้วก็ได้รับความคุ้มครองในกรณีสมมุติ
เราไปแล้วเจ็บแล้วป่วยล่ะใครจะดูแลเรา เนาะในกรณีที่
คุณประสบอุบัติเหตุล่ะเสียชีวิตล่ะ ไปแบบถูกกฎหมาย
เถอะ สำหรับกรณีที่เกาหลีใต้ซึ่งเป็นประเทศหนึ่งที่
แบบโอ้โห ฮิตคือเอาง่าย อย่างแรกคือกรุ๊ปทัวร์ ผีน้อย
หมื่นสองหมื่นไงหมื่นสองหมื่นปุ๊บสักพักก็หายไปจาก
ทัวร์เลยนะ แล้วคราวนี้จะทำไงอะก็ตามไม่ถูก
ก็เลยเรียกว่าผีน้อยซึ่งเกาหลีใต้เนี่ยเป็นหนึ่งใน
ประเทศที่คนไทยเนี่ยไปทำงานแบบผิดกฎหมายที่นั่นน่ะ
จำนวนมาก โดยวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะฮะจะเป็นวัน
สุดท้ายแล้วที่กระทรวงยุติธรรมของเกาหลีใต้เนี่ยเขา
เปิดให้ชาวต่างชาติที่รักรอบทำงานอย่างผิดกฎหมายเนี่ย
สามารถรายงานตัวเพื่อออกจากเกาหลีโดยสมัครใจ ที่
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะฮะหรือผ่านทางออนไลน์ที่
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไฮโคเรีย ดอท จี โอ ดอท เค อาร์ พร้อม
กับเอกสารประกอบอย่างแรกเนี่ยคุณไปคุณต้องมีพาสปอร์ต
อยู่แล้ว ใบแจ้งการเดินทางบัตรโดยสารเครื่องบิน หา ค่ะ
เลยเวลาที่กำหนดเตรียมเงินไว้เลยแปดแสนบาทถ้า
เขาจับได้เขาปรับ เขาบอกเลยว่าถ้าสมมติตรวจสอบปุ๊บ
แล้วพบว่าทำงานผิดกฎหมายจะถูกปรับเนี่ยสามสิบล้าน
วอนคิดเป็นเงินไทยก็แปดแสนบาทแล้วก็จะถูกเพิ่ม
ความเข้มงวดในการเดินทางกลับเข้าประเทศเกาหลีอีกโดย
ชาวไทยในเกาหลีใต้เนี่ยสามารถตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม
เขาจะมีคนไทยคอยคุยกับคุณด้วย คือจริงจริงประเด็นเนี้ย
มันทำให้แบบว่าคนไทยที่เขาไม่ได้แบบว่าไปทำงาน
หรืออะไรอย่างนี้อยากจะไปเที่ยวจริงเนี่ยลำบาก
เหมือนกันเพราะว่าทางตมของทางเกาหลีเองเขาก็ต้อง
เข้มงวดเพราะว่าบางทีมันมีแบบเนี้ยไปใช่เยอะ
มากหลายหลายต่อหลายคนเลย ก็ช่างทำผมฉันไปกับฉัน
อ่าโดนเรียกไหม เขากลัวไปเก็บสตรอเบอรี่เธอ
เขาจับเข้าข้างขังห้องเลย เออเขาก็ต้องไปทำการเช็คแล้วก็
สอบสวนถามถ่ายต่างว่าคุณมาเที่ยวจริงหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยเนอะ นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งเขาบอกว่ามีการ
ช่วยสำเร็จแล้วนะคะ ใช่ลึกห้าเมตร ที่ตกหลุมใช่ไหมลูก
ช้างป่าสองแม่ลูกพลัดตกหลุมที่มันยุบลงไปเนี่ย
เมตรเลยทีเดียวนะคะก็อยู่ที่พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาฤษีบ่อแร่ค่ะ
อำเภอ ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็มีการออกมาบอกแล้วค่ะ
บอกว่าทีมสัตวแพทย์เนี่ยก็มีการนำกำลังเจ้าหน้าที่แล้วก็ราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ
รวมไปถึงรถตักดินแบ็คโฮหนึ่งคันร่วมไปช่วยเหลือช้างป่าสองแม่ลูก
ใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งอะค่ะก็สามารถที่จะช่วยเหลือช้างทั้งคู่ขึ้นมาจากหลุมลึกห้าเมตรได้นะคะ
ทีนี้เมื่อดำเนินการเรียบร้อยเนี่ย ช้างสองแม่ลูกเขาก็กลับเข้าโขลง
ในชายป่าใกล้เคียงก็มีโขลงช้างป่าที่ยังรออยู่ใช่มีช้างตัวอื่นรออยู่
แล้วก็เดินเข้าป่าไปใช้ชีวิตกันได้ตามปกติ
สำหรับไอ้หลุมยุบเนี่ยค่ะที่ช้างตกลงไปทางอุทยานเองเนี่ย
เขาได้ทำการเปิดปากบ่อให้มันเป็นทางลาดลดความชัน
เพื่อที่จะป้องกันการตกหลุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ

น้องก็มีสุขภาพแข็งแรงไม่บาดเจ็บหรือมีบาดแผลตามร่างกายแต่อย่างใดเนาะ

เดิน อ๋อนางเดินขึ้นมาได้เองใช่ไหมเนี่ยดูสิ

ปกติเวลาเราจะช่วยช้างเนี่ยค่ะทุกครั้งเขาก็จะใช้ ทำให้ให้

ให้มันเป็นสโลปใช่ให้มันเป็นทางลาดเพื่อที่จะให้เขาเดินขึ้นมา
เพราะว่าตัวเขาหนักมากไงมันจะเอาเขาขึ้นมาก็ลำบากวิธีการ
ส่วนใหญ่ที่เขาช่วยช้างก็ใช้วิธีนี้เอารถแบ็คโฮทำให้ดินมันลาดแล้วให้เขาค่อยๆเดินขึ้นมาได้

ใช่เนี่ย ช้าง ช่วยขึ้นมาแล้วอืมเรียบร้อยนะคะ
ช้างเยอะเนอะ ช้างเยอะมาก ช้างเยอะ
เยอะ อยู่ดีก็ช้างเยอะนะ

เยอะผมก็ตกใจแม่สะดุ้งเลย
ทุกคนแบบไอ้นั่นหมดเลยแม่แบบช้าง

ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
มันเกิดอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับน้องใหม่ดาวิกา
ถึงขั้นใหม่ดาวิกาต้องออกมาขอโทษ
เป็นเรื่องเป็นราวเลยว่า มันเกิดจากรายการดาวิกาชาแนลนะฮะ
โดยมีเพื่อนซีเนี่ยมีมากกี้ น้องมิวนิษฐาแล้วก็มิ้นท์ชาลิดาเนี่ย
โดยตอนหนึ่งเนี่ยมิวจับฉลากได้คำถามว่า
เคยไปออกงานอีเวนต์แล้วเจอกันซีนไหม
ปรากฏว่าทำเอามิวเนี่ยถึงกับโอดโอไม่อยากได้คำถามนี้เลย
มากกี้บอกว่าฉันว่าโดนทุกคนนั่นแหละ
ส่วนมิ้นก็บอกว่าก็โดนคนเดียวกันไม่ใช่เหรอ
อาจจะร้องไว้แล้วไปดูสักนิดนึงลูก
โดนทุกคน ฉันว่าโดนทุกคน และโดนคนเดียวกันและโดนคนเดียวกัน เดี๋ยวก่อนนะ

คุณได้คำถามนี้คุณต้องเป็นคนตอบ

คนทางบ้านเขาไม่รู้ว่าการกันซีนนั้นมันทำยังไงกัน
กันซีนในวงการบันเทิงมันมีจริงค่ะแม่

ก็อาแต่งตัวเสร็จพอลงไปหลังเวทีปุ๊บ
อีกคนนึงหายไป งานต้องเริ่มแล้ว

มีคนตะโกนบอกว่าเดิน ช้าๆ ช้าๆ หน่อย
มีคนหายไป แล้วคิดดูดิ เดินแบบ

ช้า ต่อนยอนกัน ไป ช้าก็เดินต่อนยอนกันไปเสมือน งานเพชร
เออแล้วก็ปรากฏตัวกันอีกทีก็คือบนเวทีแล้ว

มันก็เป็นตัว V ดาวีก็จะอยู่ตรงกลาง

ราศี ยืนหยุดหน้ามากกี้ราศี อีนี่มันแรงกว่า อืม เงียบไปเลย คลิปต้นเหตุแม่ ใครอะ อย่างที่บอก ขาเผือกนะฮะในวงในโลกโซเชียลก็แห่แชร์คลิปอีเวนต์
แบบนั้นปรากฏว่า มีใหม่ นี่มีมิว มีมิ้นท์แล้วก็นางเอกที่
ร่วมเดินอีกคนหนึ่งคือเบลล่ารานีแพทิเซียกู๊ดแล้วก็มีน้อง
เก้าสุภัสราโดยเป็นโมเมนต์นางเอกคนหนึ่งเนี่ยยืนโพสท่าอยู่ นี่

นี่ นี่เขาไปขุดกันขึ้นมา แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บ อืม
ใหม่ก็เดินมาอยู่ในในตำแหน่งเดียวกันก่อนจะเดินไป
ข้างหน้าซึ่งคนถูกกล่าวถึงนั้นก็มีการเปลี่ยนชุดจาก
ชุดเดิมที่เขาเตรียมมานี่ใหม่นั่นอยู่ตรงข้างหน้าเลย ชุด
ดำเหมือนกันนี่ ใช่ไหม หนึ่งครับนะคะ นี่ ไม่เอ๊ะมันก็เหมือนกับที่เขาเล่ากันหรือเปล่า อืม
เพราะคุณไอ้ใหม่ไปอยู่ข้างหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ยขณะเดียวกัน
ใหม่ดาวิกาก็ได้ทวิตข้อความหรือว่าตื่นเช้ามาเจอคลิป
ว่าจะไปทำงานอย่างมีความสุขเพราะก็เคลียร์ตัวเองแล้วก็
ยอมรับผิดไปแล้วแต่ด้านไปเห็นแท็กตัวเองหลายคนไม่ได้
ติเพื่อก่อพูดแรงมากด่าใหม่ทั้งๆที่คิดกันไปเองสรุปกัน
ไปเองเสียใจมากผิดหวังมากกับคอมเมนต์ที่เอาอารมณ์
เป็นที่ตั้งฝากถึงแฟนคลับรบกวนฝากแคปคอมเมนต์
ที่ไม่ดีผลไม่มีผลดีแล้วส่งไปที่แอดมินหน่อยนะส่วนคนที่ติเพื่อก่อน
วิกาขอบคุณมากนะคะ อืม นะ อะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
หลังจากที่มีการออกมาเปิดใจนะคะก็คือป้าแมวดาวพระศุกร์ค่ะ
หรือว่าคุณรุ่งกันดาเบนจมาพรนะคะก็คือบอกว่าออกมาบอกว่า
ตัวเองเนี่ยป่วยเข้าโรงพยาบาลถูกไหมคะแล้วก็อยู่คนเดียวเนี่ยค่อนข้างจะลำบาก
ขาดรายได้แต่โชคดีมากที่มีคุณอ้ำพัชราภาคอยช่วยเหลือ
เรื่องของค่ารักษาพยาบาล แล้วก็มีดาราอีกคนเนี่ย
คือป้าแมวเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ขอเอ่ยถึงทีเนี้ยป้าแมวเขาก็มีการออกมาเตือนนะคะ
ดาราสาวท่านหนึ่งบอกว่าให้หยุดอ้างว่าช่วยเหลือ
ทั้งที่เงินเนี่ยไม่เคยให้สักบาททั้งยังบอกว่าจะดูแลตลอดชีวิต
เรื่องทั้งหมดเนี้ยมันก็เลยไปตกอยู่ที่คุณยุ้ยจิรนัน อืม
คุณยุ้ยจิรนันเองเขาก็เลยออกมาไลฟ์สด ผ่านทาง ติ๊กต็อก นะคะ
เขาบอกว่าหลังจากที่ถูกโยงจากเรื่องนี้ค่ะเขาบอกว่าไม่เคยพูดค่ะ
สิ่งที่ยุ้ยทำและเกี่ยวข้องกับป้าแมวมีแค่รูปวันนั้นรูปหนึ่ง
คือได้รับรูปมาและเอารูปนั้นไปลงไอจีเพื่อที่อยากจะช่วยเหลือ
ให้หลายคนที่มีกำลังและพร้อมที่จะช่วยเหลือป้าแมวเหตุผลมีแค่นั้นจริง
ยืนยันว่าไม่เคยไปพูดต่อจากนั้นเลยว่ายุ้ยจะดูแลเอง
จะดูแลไปตลอดชีวิตยุ้ยไม่เคยพูดค่ะขอประกาศเอาไว้ตรงนี้เลย
เพราะว่ายุ้ยเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรแล้วเพราะว่ายุ้ยอยากให้เรื่องมันจบ
แล้วที่ออกมาพูดเนี่ยไม่ไม่ได้อยากจะดังแต่ยุ้ยต้องการที่จะออกมาพูด
และปกป้องตัวเองที่หลายคนเข้ามาว่ายุ้ยผิดหวังในตัวยุ้ย
ถ้าการลงรูปในไอจีวันนั้นแล้วทำให้ทุกคนผิดหวังยุ้ยขอโทษด้วยค่ะ
ขอโทษป้าแมวที่ถือวิสาสะเอารูปเลขที่บัญชีของป้าแมวเนี่ยมาลงในสื่อของตัวเอง
ไม่ได้ตั้งใจจริงแล้วก็ไม่เคยไปพูดที่ไหน
ไม่เคยไปพูดให้ตัวเองได้หน้าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณยุ้ยเองเขาก็ยังออกมายอมรับอะนะคะ
บอกว่านอยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากมากและทางครอบครัวเองก็เครียดด้วยนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้อยากจะฟ้องหรือว่าทำร้ายใคร หลังจากที่ถูกชาวเน็ตเนี่ย
โยงมาว่าเป็นตัวเขาเองจากอักษรย่อยจรนมนจ.
ซึ่งทางด้านชาวเน็ตเนี่ยพอฟังการชี้แจงผ่านทางไลฟ์สด ติ๊กต็อก แล้วเนี่ย
ก็ส่งกำลังใจให้กับคุณยุ้ยนะคะ ไปฟังเสียงยุ้ยหน่อยไหมจ๊ะ
บาปค่ะ เพราะคุณแม่ยุ้ยเครียดมาก
และถ้าสิ่งที่ยูทำจริงๆมันเป็นเรื่องจริง ยูไม่เคยกลัวค่ะ

ถ้าหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้ยยุ้ย ร้อนตัวหรือเปล่า

และคอมเมนต์เป็นเป็นพันคอมเมนต์ที่เข้าไปว่ายุ้ยว่าเข้าไปด่าทอยุ้ย

ยุ้ยไม่อยากฟ้องและยุ้ยก็ไม่อยากทำร้ายใคร
ไม่เคยคิดที่จะทำร้ายใคร
แล้วก็ไม่อยากฟ้องใครค่ะ แล้วแล้ว
แล้วไอ้คนที่บอกว่ายจรนอะไรนี่คือเป็นใคร
ก็คือตอนที่คนคอมเมนต์ก็คือมีสื่อโพสต์

เป็นเว็บไซต์เป็นเพจด้วยนะคะ
ก็คือให้อักษรย่อเป็นอย่างนี้เลยยมจรน.

ชาวเน็ตก็รู้ว่าน่าจะเป็นคนนี้

คนเอาไปโยงตอนนั้นที่พี่ยุ้ยเขาเคยโพสต์ภาพนั่นแหละ

แกไปโพสต์เอาไว้เพื่อช่วยป้าอย่างนี้

ได้ไปบอกว่าจะช่วยด้วยถูกไหม
พี่ยุ้ยเขาพูดว่าเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะแบบ

เราคงใช้เงินสักนิดหน่อยช่วยเขา

แต่คนกลับไปโยงที่ป้าบอกว่าไม่ได้

จริงยุ้ยเป็นคนไม่ใช่อย่างนั้นรับรอง

เพราะว่าจะต้องดูแลคนคนหนึ่งตลอดชีวิตเขา

ต้องย้อนกลับไปถามป้าแมวเขาดูว่ายังไงตกลง

ไม่ไม่ใช่ยุ้ยที่จะเป็นไปพูดแบบนั้นอะ นะ อืม

โอเคพักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมานะครับ
คือก็เรียกว่าเป็นกระแสร้อนแรงนะครับ

ยึดอายัดเทนเฮาส์หรูย่านสุขุมวิท
มูลค่าเนี่ยสองร้อยสี่สิบห้าล้านของเมฆรามาหรือเมฆรามาใช่ไหม เออ

โอเคผมคิดว่าแกแบบทำอะไรอยู่โรงพยาบาลรามาหรืออะไรมา

เมฆรามาคือสามีของคุณหยาดหยาดทิพย์นะฮะ
หลังจากที่ ดี เอส ไอ เนี่ยพบว่ามีไปพัวพัน
เรื่องการรับซื้อทรัพย์สินจากทางอภิรักษ์โกติ
โกธินะฮะก็คือเป็น ซี อี โอ ของแชร์ลูกโซ่เอ่อแชร์ลูกโซ่ Forex นะฮะ

ปรากฏว่าหลังจากที่มีข่าวดังกล่าวออกมาปรากฏคุณจ๊ะ
จ๊ะคันหูหรือจ๊ะนงพนีเนี่ยแหละนะฮะเข้าไปคอมเมนต์ในโพสต์ข่าว
ยึดอายัดเพนท์เฮาส์หรูนี่ฮะ ขอบคุณจากใจของคนโดนโกงค่ะ
จะได้มีทรัพย์มาเฉลี่ยให้กับคนที่โดนโกงที่แจ้งความไว้เป็นหมื่นๆรายค่ะ
เพราะตอนนั้นไอ้ตอน ฟอเร็กซ์ ทีดี คุณจ๊ะเขาก็ไปร่วมลงทุนด้วยไงเขาเป็นแบบโดนไปด้วย ล้าน
แยกให้ออกระหว่างภูมิใจกับละอายใจ
ถ้าคุณรวยมาแบบผิดๆโดยสาวจ๊ะเนี่ยเป็นหนึ่งในอีกหลายคนนะฮะที่เสีย เงินหลายหลายล้านนะ โดน
ยี่สิบกว่าล้าน ยี่สิบห้าล้านอืม อีกคนนึงถามว่ายายดิวจะกลับมาเมื่อไหร่สำหรับดิวอริสรา
ซึ่งความจริงแล้วดิวเนี่ยห่างหายจากโลกโซเชียลไปหลายวัน
สำหรับดิวอริสราหลังจากที่ก่อนหน้านี้ดิวออกมาเปิดใจ
น้ำตาว่าถูกอดีตแฟนทำร้ายร่างกายแล้วก็จิตใจ
หน้าตาพ่อแม่ลูกสุดอบอุ่นเลยนะฮะ
เรียกว่าเห็นรอยยิ้มดิวอริสราแบบนี้อีกครั้ง
เอาแฟนสบายใจกดไลค์ให้นางใหญ่เลย
ล่าสุดคือสารให้ประกันตัวนะครับ
สำหรับแม่เด็กแปดเดือนยื่นหลักทรัพย์ เก้าพัน บาทในการประกันตัวนะครับ
เนี่ยนะฮะศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัด
นครปฐมอนุญาตให้ประกันตัวแม่ของเด็กวงเงิน เก้าพัน บาท

วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ ครับ ค่ะ